สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด โอ้คุณพี่หนุ่ม อะไรอะ
หนูก็นึกว่าตัวอะไร อะไร เมื่อกี้บอกว่าเอียหลุดใช่ไหมคะ
เอียหลุด ใช่นึกว่าที่ใส่หูหลุดออกมา ขอโทษคุณผู้ชมขอโทษจริง
ไม่คืออันเนี้ย แล้วแล้วผมหนีบไว้อย่างงี้ มันหนีบอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วมันก็ดีดออกมาแล้วมันเหมือนกับเด้งมาหาผมอย่างเงี้ยผมก็ นะ
ผมคิดเป็นงูไม่ไม่ตกใจแล้วแม่ ไม่ตกใจอะ ผมคิดเป็นงู
พี่คิดเป็นงู แล้วใส่เสื้อสีดำทำไมกันนะครับวันนี้สองคน
เป็นงูฉก ไม่รู้ ไม่ถูกจะถูกเลย ไม่ถูกเลขหรือเปล่า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาวันนี้หลายคนนะ แล้วไม่ติดเหรอ อ๋อได้ยินแล้วใช่ไหม ก็นี่ไงก็ติดแล้วนี่ไง ได้ยิน
เอาติดไว้บนหัวเลยไหมจะตะโกนมันดึงไปไม่ถึง ติด
ติดไว้ตรงนี้ เอาไปดูรางวัลที่หนึ่งนะฮะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เลขที่ออกนะฮะ แปดหกเจ็ดนะครับ นี่นะฮะเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดนะครับ อืม
ส่วนเลขหน้าสามตัวนะครับก็คือ สาม สี่ เก้าแล้วก็เก้า
เลขท้ายสามตัวนะครับ เก้าแปดเก้าแล้วก็เจ็ดแปด

เดินผ่านหน้ารถแล้วบอกว่า ช่วยซื้อหน่อยห้าใบ

ไม่ได้ซื้อ โอ้โหหนูนี่แบบแล้วหนูก็มองเสร็จปุ๊บหนูเอ้าเหลือแผงเดียวใบแค่เนี้ย นี่ไงแม่ แม่ไม่ได้ไปวันนี้ไง เห็นไหม แม่พี่เมย์ไปด้วยนะซื้อ แม่ซื้อไหม แม่ไป
เหมาแผงเลยใช่ไหม ไม่วันนี้เหลือแค่ปึกนั้นปึกเดียว
มีห้าใบเป็นปึกไม่ได้ซื้อ

หนูก็คิดในใจว่าถ้าเกิดหนูซื้ออาจจะไม่ออกศูนย์
วันนั้นแสดงความยินดีกับคนที่ถูกเลขวันนี้ด้วยนะคะอืมเรา

แม่ก็งวดนี้นะบรรดานะเจ๊ต่างที่ให้นะ
โอ้โหโดนคั่วมขันกันหมดเลยนะไม่ถูกเลยแม่

ก็บอกแล้วไงงวดนี้ลอตเตอรี่เหลือเยอะเยอะจริงจริง
เราอาจจะต้องเก็บสตุ้งสตังค์เอาไว้ใช้จ่ายในการใช้ในชีวิตประจำวัน
เรื่องอื่นด้วยตอนนี้เนาะเอาไปอัปเดตกรณีคดีเรื่องของการรับน้องแล้วเสียชีวิตนะคะจากกร

คือวันนี้มีการเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสามสิบคนก็คือเป็นทั้งตัวของรุ่นพี่
คนอื่นด้วยนะคะรวมไปถึงกลุ่มนักเรียนที่เป็นปวสชั้นที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียนกับน้องเปมเนี่ยค่ะที่ไปรับน้องวันนั้น
เข้าไปให้ปากคำอีกจำนวนสามสิบคน วันนี้พันตำรวจเอกคณัฐนัน
สุวรรณทรัพย์ภูมิกับการก็มีการเปิดเผย
บอกว่าตำรวจมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมรับน้อง
รวมถึงอาจารย์ด้วยนะคะที่ดูแลนักศึกษา
มาสอบปากคำทั้งหมดเลยเพื่อที่จะดำเนินการสอบสวน
หาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะว่ามีใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง
ซึ่งจากการสอบสวนนักศึกษารุ่นพี่จำนวนเจ็ดคนเนี่ย
ใช้เวลาสอบเป็นสิบชั่วโมงนะคะทุกคนยอมรับว่า
ลักลอบจัดกิจกรรมรับน้องจริง โดยในวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ได้ให้รุ่นน้องร้องเพลงเกี่ยวข้องกับคณะวิชาช่างกลโรงงานเนี่ยแหละค่ะ
หากใครร้องผิดหรือว่าในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยใครร้องผิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ก็จะถูกลงโทษด้วยการใช้หมัด ชกต่อยเข้าที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ท้อง
ความสูงต่ำแต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางคนก็โดนอกบางคนก็โดนช่วงท้องอะนะคะ
ระหว่างนั้นก็บังคับมีการให้ดื่มสุราแล้วก็ทำกิจกรรมด้วย
ซึ่งมีนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยให้การภาคเศษอ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชกต่อยน้องเปรมนะคะ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่มเติม
มีเพียงกลุ่มรุ่นพี่เจ็ดคนเท่านั้นนะคะที่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่หากว่ามีการสอบสวนเพิ่มเติมมากกว่านี้คนอื่นมีส่วนร่วมในการกระทำผิดครั้งนี้
ก็จะมีการดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพฤษวัชโรภากุล
ท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
ก็มีการบอกว่าทางมหาวิทยาลัยนั้น
ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ในการที่จะสอบสวนหาผู้กระทำความผิด
หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาดำเนินคดี
แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยให้ทางรองอธิการบดีเนี่ยแหละค่ะเป็นประธาน

ซึ่งก็จะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการ

ส่วนในเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของน้องเปรมค่ะ

พร้อมที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจัดการศพทุกอย่าง
ซึ่งจากการหารือพูดคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องเปรมเนี่ยค่ะ
ก็มีความประสงค์ที่จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนความช่วยเหลืออื่นๆทางมหาวิทยาลัยก็พร้อมที่จะเยียวยาครอบครัวของน้องให้ดีที่สุด
ในด้านคุณตาของน้องเปรมอะค่ะ ก็พร้อมด้วยญาติญาติมีการพากันไปจุดธูป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องเปรมบริเวณที่จัดกิจกรรมรับน้อง
ซึ่งก็อยู่ห่างจากวิทยาลัยไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อที่จะเชิญดวงวิญญาณให้กลับบ้าน
โดยย่าของน้องเปรมยังคงอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะคะ

ตัวคุณพ่อเองเขาอยากให้น้องกลับไปเรียน

เขาก็แล้วแต่น้องน้องบอกว่าโอเคน้องอยากจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ก็ให้ไปพ่อไม่ว่าปรากฏดันมีเรื่องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา
ครับซึ่งตัวน้องเองเนี่ยนะฮะก็หลังจากที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าตำรวจเองเนี่ยก็ได้มีการชนะสูตรศพในเบื้องต้น
ปรากฏน้องนี่เป็นโควิดด้วย นะครับพอน้องเป็นโควิด ค่ะ
ปรากฏล่าสุดเนี่ยแม่นะฮะแม่ซึ่งไม่ได้เจอน้องเลยนะ
ตอนที่มีชีวิตอยู่แต่พอรู้ว่าน้องเสียชีวิตแม่มา
แม่มาแล้วกอดศพน้องแม่ติดโควิดแล้ว อ่าแล้วก็ อ๋อเหรอ
ตัวฝั่งของภรรยาของน้องเนี่ยนะฮะ

ก็เลยไม่ให้ขึ้นมาบนตึกให้รออยู่ข้างล่าง

อ๋อเหรอ วันนี้ขึ้นสองขีด เทสเดียวสองขีดเลย อ๋อ
แต่ในกรณีของรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขามีการเข้าไปรับน้อง

เนี่ยนะฮะก็ เดี๋ยวต้องรอดู ต่อไป ไม่แต่ มันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ตรวจวันเดียวแล้วเจอไง
ใช่บางทีอย่างที่บอกอย่างพี่หนุ่มบอกเมื่อวานเนี้ย

เพิ่งมาเจอ อยู่ดีเพิ่งมาเจอวันนี้
เนี่ยครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงมีเสียงรุ่นพี่ใช่ไหม เสียงรุ่น
พี่ รุ่นพี่ไม่เคยบังคับอรุณครับ ครับก็คือใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เคยบังคับใช่ไหม แล้วมันมันมันมีแบบว่ารุ่นน้องไม่ไม่มารับ มันก็มี
ครับเพราะรุ่นน้องบางคนก็ไม่เอารุ่น ไม่ไม่สนใจไม่อะไรเฉยๆครับมันก็จะแบบรักกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับรุ่นน้องอะมียี่สิบ แล้วเราก็
สิบสามคนนะครับ เดินต่อยทุกคนคนละ ทีคนละทีครับ อ่าคือคือรุ่นพี่คนเนี้ยจะ ต่อย กี่ทีครับ คนละทีจากนั้นยังไงต่อพอต่อยครบยี่ ก็สั่งร้องเพลงใหม่ ครับก็ถีบมีอะไรมีคานมีกิ้งบ้าง อ๋อมีถีบถีบถีบนี่ถีบตรงไหน ก็ถีบตรงช่วงนี้แหละ
ช่องท้อง เนี่ยนะฮะคือจริงแล้วเขาซ่อมเนี่ยนะฮะทั้งหมดสี่รอบ ไม่ใช่ เออ
เขาเรียกว่าอะไรครับรับน้องในทั้งหมดสี่รอบสี่รอบนะครับ
ฐาน สี่รอบสี่ฐานคือแล้วก็คือแยกกันไปนะฮะ
คือครั้งก่อนนู้นคืออันแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนแบบไปเข้าฐาน
เขาบอกเข้าฐานคือทำอะไรเขาบอกว่า ก็ เหมือนกับคลานไปในน้ำ
แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่สองทำอะไร
ครั้งที่สองเขาบอกรอบเสื้อดำ

แต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายสามสิบกว่าคน
ผู้ชายเนี่ยเขาให้แก้ผ้าหมด
เขาให้แก้ผ้าหมดส่วนผู้หญิงก็ให้ยืนดู
แล้วก็ให้เหมือนกับทำกิจกรรมต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอ

พอครั้งนี้เนี่ยก็คือเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย

หลังจากนั้นถึงได้ย้ายออกย้ายออกไป
ซึ่งตรงนี้คือทางฝั่งของทนาย
ทางฝั่งฝั่งของเปรมเขาบอกว่า โรงเรียนหรือมหาลัยจะไม่รู้ได้ยังไง
เพราะรอปภก็ต้องเห็น ว่ามีนักเรียนไปรวมกลุ่มอยู่ตรงนั้นเนี่ย เข้าไปรวมกลุ่ม
ตั้งหกสิบคน สิบคน ตั้งหกสิบกว่าคน ตั้งหกสิบกว่าคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงนี้คือจะอ้างไม่รู้ไม่ได้คือนี่ที่เขาพูดนะฮะ
หลังจากนั้นคือย้ายกันออกไปแล้วก็เนี่ยไปที่เหมือนกับไปในป่าไปกลางทุ่ง

ใครร้องเพลงผิดปุ๊บเนี่ยเป็นเพลงของของของของมหาลัยนะฮะของ

เพลงมาถ้าเกิดร้องผิดปุ๊บใครร้องผิดก็โดนหมดเลย

ผิดปุ๊บเนี่ยเรียกเข้ามาแล้วก็ยืนเรียงแล้วก็ต่อย

หลังจากนั้นเนี่ยพอโดนต่อยไปปุ๊บก็ฟุบนะฮะลงไป
พอลงไปเสร็จก็ลากคนอื่นมาต่อยต่อก่อน
หลังจากนั้นพอเห็นเปรมแบบตาตาเหลือกแล้วก็ปากเปิกซีดหมดแล้ว
ก็รีบเอาเข้าไปส่งโรงพยาบาล
พอไปส่งโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ย
ปรากฏว่าไปแจ้งกับทางคุณหมอไว้บอกว่า

แล้วก็เหมือนกับฟุบไปวูบไป

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เนี่ยครับแต่ทีนี้ทางทนายของน้องก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเอาผิดเจ็ดคนไม่ได้นะ ต้องสามสิบกว่าคนเลยที่เป็นรุ่นพี่ ถามว่าเพราะอะไร อืม ที่ทำการรับน้องคนที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมดเขาก็ รู้
เพราะจริงสามสิบกว่าคนนั้นต้องได้ทำเกือบทั้งหมด
คือต้องได้ต่อยเกือบทั้งหมดแต่บังเอิญว่าเจ็ดคนนี้ ต่อยไปก่อนแล้วน้อง

เขาบอกว่าทนายของน้องอะก็คือน้องไปเป็นลูกจ้างเขาด้วย

ด้วยความที่เป็นเด็กก็เลยคิดว่าจะต้องทำงานเยอะ
ไปเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บจะต้องเตรียมกลับมาทำงานพาร์ทไทม์
ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะทั้งสองคนเลยนะ
แล้วอยู่ดีเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่คิดว่าวันหนึ่งอะ

คือตัวแฟนเขาเองเนี่ยจริงเขามีการบอกแล้ว
เพราะว่ามันมีการรับมาก่อนหน้านี้หลายรอบใช่ไหมคะเขาก็มีการบอกน้องเปรมเนี่ยบอกว่าจะไปทำไมไปรับแล้วมันแบบไร้สาระนะมัน
ไม่ได้มีผลอะไรเลยบางทีการที่จะไปทำอะไรที่มันเป็นสาธารณะอย่างไป วัดเนี่ยเราไปช่วยกวาดลานวัดมันยังมีประโยชน์ มากกว่าพอไปแบบนี้สิ่งที่เขาต้องการจะได้คืออยากได้เสื้อเสื้อดำเนี่ยค่ะ และกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้อย่างรุ่นพี่เวลาออกมาพูดรุ่นพี่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้ว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิอืมยังดีกว่า อืม ดเหตุการณ์แบบนี้ดังนั้นคุณต้องคิดตั้งแต่ต้น
ก่อนที่คุณจะทำว่ามันมีโอกาสอยู่แล้ว
ถ้าเกิดคุณใช้แรงใช้แบบว่าชกต่อย

มันมีโอกาสที่จะไปถึงขั้นเสียชีวิตดังนั้น

สิ่งที่มาพูดตอนหลังอย่างที่บอกไป

หนึ่งเขาจะต้องมาว่าความให้กับน้องสองคนอะเนาะเวลายังทันไหม
เพราะว่าหลายคนถามว่าโอเคละเดือนนี้ค่าไฟก็จะขึ้น
แก๊สก๊าซหุงต้มก็จะขึ้นไข่วันนี้ขึ้นแล้ววันนี้หลายหลายคนบอกว่า
อยากจะฟังเหมือนกันว่านายกจะช่วยอะไรบ้าง

แต่คนนี้คนไทยเองรัฐบาลเนี่ยจะช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวช่วง
วันนี้นายกก็ออกมาพูดแล้วนะว่าจะช่วยอะไรในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้

หลังที่เรารู้กันว่าก๊าซหุงต้มมันขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็ค่าไฟโดยปกติในแต่ละปีเนี่ยช่วงที่เราจะตกใจภาวะเลยล่ะ
ใช้คำว่าภาวะแบบอมหิตเลยเนี่ยก็คือช่วงมีนาเมษา

เยอะมีนาก็เริ่มร้อนแล้วเนอะ

สิบเจ็ด สามสิบแปด องศาแล้ววันนี้สูงสุดก็ไปสี่สิบองศา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คนใช้ไฟเยอะกันจริง
ก็คนพยายามถามว่าเฮ้ยจากสงครามของยูเครนกับรัสเซียเนี่ย

สองปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับผลกระทบจากประชาชนโดยตรงจริงเนี่ย

แสดงว่าแม้กระทั่งรากย่าเองก็ได้รับผลกระทบโดยตรง
วันนี้แองจี้ตกใจเรื่องไข่ไก่

ไข่ไก่มันเป็นเท่าไหร่สามบาทสี่บาทยัง
ใช่เห็นเขาบอกว่าจะขึ้นอีกฟองละสิบสตางค์ สิบสตางค์
แต่ราคาขายปลีกก็อย่างที่เรารู้กันไปนั่นแหละ

แล้วเขาว่าเมื่อวานนี้ที่มีข่าวหลุดบอกว่า

เราตรึงต่อไปไม่ไหวแล้วนะราคาน้ำมันดี
แต่วันนี้นายกออกมาพูดใจเย็นเรายังตรึงอยู่
ที่เราเจอกันทั่วโลกขนาดนี้นะครับหนึ่ง
เติมน้ำมันทีร้องไห้ไหมล่ะ กัญชัยจะร้องไห้ไหม
ร้องสิตอนนี้คือเขาอำกันใหญ่เลยไง บอกเออ

ให้วัดกับตรงนี้ วัดตรงนี้ผมเพิ่งเติม
แล้วเดี๋ยวนี้ จริงๆเติมเติม
มันห้าร้อยบาทไม่ขึ้นสองทีตกใจก่อนนะแม่

ขนาดเมย์เมื่อวานเมย์บอกพี่หนูเติมน้ำมันที่หนูยังยังท้อเลย
๒๗๐๐เกือบ๒๘๐๐แล้วพี่
หรือไม่ก็พันกว่าแล้วแต่ช่วงใช่ เพราะเราใช้รถเหมือนกันอย่างเงี้ย พันแปดพันเก้า สมมติพี่ใช้รถ
๒๐๐๐ต้นล่นหรือไม่ก็๑๐๐๐กว่าแต่ช่วง
ว่าพลังงานเนี่ยทำไมมันสูงขนาดนี้แล้วก็ของอื่นๆเนี่ยอะเมื่อน้ำมันมันขึ้นคนก็ไปดูว่าอะไรขึ้นอีก น้ำมันดีเซลน้ำมันดีเซลเนี่ยมันมีผลต่อ อุตสาหกรรมการขนส่งเลยล่ะโดยตรงเลยล่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเขากำลังตรึงราคาน้ำมันดีเซลว่าเราจะไม่เกินสามสิบบาท
เมื่อวานนี้ก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยเขาจะไม่ตรึงนะเนื่องจากไม่ไหวที่จะตรึงแล้วนะครับ
ราคาจริงเนี่ยสูงกว่านี้เยอะที่ผ่านมาเนี่ยก็ถามว่าไอ้ที่ตรึงตึงอยู่เนี่ย
ก็ใช้กองทุนน้ำมันทำให้ต้องหาเงินจากตรงอื่นมาเติมในส่วนนี้
วันนี้คุณเจอกันหมดคุณจะขับมอเตอร์ไซค์
แต่วันนี้พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายเขาบอกเฮ้ย มันเป็นช่วง

ปุ๋ยไปหมดแรงอืมเพราะว่าหมดแรงกระทรวงเกษตรนะคะ
กระทรวงพาณิชย์เขามีการออกมาพูดเรื่องของราคาปุ๋ยเคมี
บอกว่ามีการปรับขึ้นแต่ว่าก็จะต้องให้มันไม่ขึ้นมากจนไปกระทบ
มากจนเกินอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะแล้วก็มีการเร่งรัดบอกว่ามีการเสริมให้

จากปกติปุ๋ยอินซีเนี่ยในประเทศไทยเราผลิตอยู่ที่

เพื่อจะเอามาใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีให้มันได้ห้าล้านตันต่อปี

พอคนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัว
ค่าอาหารสัตว์ก็ขึ้นมาอีก

เขาบอกว่าเกินครึ่งด้วยซ้ำไปค่าอาหารสัตว

อย่างเช่นวันนี้ไปเจอเพื่อนเพื่อนเมื่อก่อนปลูกกล้วยหอมอย่างเงี้ยบอกโอ้โห
ทุกวันนี้ปลูกกล้วยหอมปลูกยังไงก็ไม่คุ้ม
หน่อยเราจะต้องกินหวีละเกือบสองร้อยอะไรจะเกิดขึ้นถ้าปุ๋ยขนาดเนี้ย
เขาวันนี้นะหลายอย่างจะต้องมันจะต้องช่วยอะ
หนึ่งปุ๋ยเคมีก็แพงอาหารสัตว์ก็แพง
กระทรวงพาณิชย์แล้วก็สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเขาพิจารณาอย่างนี้ไอ้
ความช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยเคมีราคาแพง
ลดต้นทุนให้ให้กับการผลิตให้กับเกษตรกรเนี่ยนะครับเพราะ
จุบันเนี่ยอย่างที่บอกว่าอันนี้ปุ๋ยทั้งหมดเรานำเข้า
เรานำเข้าหมดเลยอะ ก็ต้องหาวิธีว่ามันจะทันหรือเปล่า
ปุ๋ยอินซีปุ๋ยชีวภาพ
ต้องใช้ท่าห้าล้านตันเหรอ

เหมือน tailor-made ปกติเราตัดเสื้ออะไรต้องการความต้องการแต่คราวเนี้ย อืม
ประเทศไทยอาจจะต้องกลับมาแบบว่าสมมุติคุณปลูกมะม่วงก็ต้องหาปุ๋ยสำหรับมะม่วง
คุณปลูกข้าวก็ต้องหาปุ๋ยสำหรับข้าวคือปุ๋ยสั่งตัดอะ
เอาง่ายเลยให้เหมาะสมกับชนิดของพืชมันเป็นยังไง

เธอต้องไปทำทางสภาพัฒน์เขาบอกมาอย่างนี้
หนุ่มมีเพื่อนหนุ่มมีเพื่อนหรือคนรู้จักอยู่สภาพัฒน์ไหม
เป็นปุ๋ยเฉพาะใช่ไหม น่าจะเป็นปุ๋ยเฉพาะที่เมื่อกี้เขาอธิบายมาสภา
เธอถามฉันได้ยังไงมันคืออะไร
ไม่รู้ ไม่แต่เอาจริงนะราคาปุ๋ยราคาอาหารสัตว์อะมันแพงมาสักพักละ
มันไม่ใช่ว่าเพิ่งแพงแล้วนะคะมันแพงมาสักพัก
แต่พอดีมันด้วยแบบพอมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันมากระทบมากขึ้นอย่างที่บอก
แล้วที่คุณแล้วที่คุณถามพุทธจุ๋ยล่ะ เอาแล้ว แหวงแล้วหนึ่ง มึงแหวงแล้วหนึ่งหนุ่ม
กลุ่มเปราะบางกลุ่มรายได้น้อยสารแหน่มาทำระยำตำบอลนะ
หนุ่ม หนุ่มที่หลังนอนหลับก็ดีนะช่วงเบอร์เบอร์เบรกหนึ่งเบรกสอง
ไม่ต้องมาสารแหน่ตื่นขึ้นมาเข้าใจไหม อ่านไปสิ
เอ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางนะฮะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เขาก็จะพิจารณาช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เช่นตอนนี้เขากำลังจะต้องช่วยค่าอะไร
๊าซหุงต้มเรารู้อยู่แล้วว่าก๊าซหุ่งต้มขึ้นแน่นอน
ยังไงบ้างแล้วก็กลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการช่วยเหลือก๊าซหุงต้ม
ที่เข้าโครงการคนละครึ่ง คนที่เข้าโครงการคนละครึ่ง
คนที่เข้าโครงการคนละครึ่งเราก็จะช่วย อีกสิ่งหนึ่งที่คนผวากันเหลือเกินมีนาเมษาคือค่าไฟ
อืมค่าไฟเนี่ยการช่วยเหลือเรื่องของน้ำมันเบนซินในกลุ่มจักรยาน
รถจักรยานรับจ้างรถจักรยานยนต์รับจ้างทั้งหลายอะ

ในช่วงวิกฤตพลังงานช่วงนี้ที่เรียกว่าเป็นวิกฤต
วิกฤตของการเติมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ

อาทิตย์หน้าทุกเรื่องเราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นว่า
รัฐบาลเนี่ยเขาจะช่วยเรายังไงบ้าง

จะรับไปพิจารณาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง

ก็จะรู้ว่าการเยียวยาการช่วยแต่เบื้องต้นน่าจะช่วยคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เขาก็จะไปดูว่าเขาจะช่วยกันยังไงหนึ่ง

โอเคขออนุญาตนี่จบแล้วใช่ไหม อ่า ฮะ
เมื่อกี้นี้พอดีผมขออนุญาตนะผมเปิดเข้าไปในทวิตเตอร์

เขาเขียนบอกว่าสุขสรรค์ครบรอบวันเกิด
ขอให้ยิ้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
มีเงินทองมากพบแต่สิ่งดีตลอดไป

รักคิดถึงเป็นห่วงรอเสมอนะ
แล้วหลังจากนั้นน้องเขามีการโพสต์ลงมาอีก
เอ่อบอกอ่าไหนเป็นไหนอีก
เอ่อขออนุญาตใช้แท็ก
เพื่อยิ้วจะได้เข้าแท็กนี้ยิ้วอยู่ไหนบอกได้ไหม
ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยเกลียดกันมากเหรอ
ไม่เคยถือสาเรื่องที่ผ่านมานะรักและรอตลอดไป แล้วก็ล่าสุดที่ส่งมาอีกเนี่ยนะ อุ้ย แกบอกว่าคือแกตัดพ้อคือน้องไม่เป็นไรเนอะเชื่อพี่นะ
เขาบอกเกิดวันหนึ่งเอตายไปหวังว่ายิ้วจะมางานนะ
เขาบล็อกกันนานแล้วพี่หนูติดตามเรื่องราวคนนี้

เขาจะเข้ามาแบบมีแบบสติสัมพันธ์ตลอด
ไม่จะบอกน้อง ไม่เป็นไรนะน้องน้องน้องอย่าไปไป เออมี เหมือนประมาณว่า เอออย่าไปคิดอะไรอย่างนั้น

พี่มดดำเขาก็แบบสร้างความเฮฮาให้น้องอยู่แล้ว

ใช่คุณดำคุยกับน้องเขาหน่อย นี่ไงเผื่อน้องอยากคุยอะไรกับพี่ก็ส่งเข้ามาเลยเราอ่านข้อความ จริง ใช่ส่งเข้ามาน้องส่งเข้ามามีอะไรน้อง
กัญชัยเข้าไปลูกมันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วคนหนึ่งต่อท่านผู้ชมเออ เนาะ พี่อยู่กับกัญชัยเห็นไหมพี่อยู่กับเจ้ากรรมนายเวรขนาดนี้ทุกวันทุกวันพี่ยังต้องอดทนเลยหนู อืม เนี่ยนะเอายิ้วเอเขาขอโทษแล้วยิ้วก็ คุย กับน้องเขาหน่อยนะ เออนั่นแหละ เอาไปเรื่องของคุณแตงโมก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวมาว่า คุณดีกันเนาะคุยกัน เนาะ
จะผ่าศพรอบสองเนี่ยยังไม่ได้ต้องเลื่อนออกไปนะครับ

เมื่อประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับมีคณะกรรมการทั้งหมดสิบห้า
คนนะฮะสิบห้าคนนะครับลงมติแล้วนะฮะให้ผ่าทันทีนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสองนะฮะ นี่คือล่าสุดเลยนะฮะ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
นะฮะอันนี้คนละประเด็นนะ อ่า เนี่ยนะครับ คือได้มีการอ่า
แต่งตั้งคณะกรรมการเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะอันนี้เป็นรายชื่อบอร์ดเนอะ
ค่ะ เนี่ยนะครับ นี่นะฮะทั้งหมดสิบห้าคนนะฮะ
คือ รู้สึกว่าผมวันนี้เมื่อกี้นี่ก่อนเข้าในรายการมา
ผมก็เลยโทรไปถามทางท่านเลขามาบอกว่าเอ๊ะตกลงคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
จะต้องได้เข้าไหมนะฮะทางท่านเลขาบอกว่าผมเชิญเข้าไปด้วย นะฮะ อืม
เพื่อจะได้สิ้นข้อสงสัยคือประเด็นที่มาที่ไป
ต้องอธิบายว่าทำไมถึงมีการผ่ารอบสอง คือย้อนกลับไปนะฮะ
ประเด็นของคุณแตงโมเองเนี่ยชื่อว่าเป็นข้อกังขาให้กับทางสังคมอีกเยอะแยะมากมาย
ที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
รวมไปถึงนะฮะการผ่าชนสูตรที่นิติเวชของทางโรงพยาบาลตำรวจ นะครับอืม
ซึ่งพอผ่าไปแล้วปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเองเนี่ย
เขาก็ผ่าโดยละเอียดของเขาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
แต่ในเมื่อสังคมยังสงสัยปรากฏว่าทางคุณแม่ของคุณแตงโมเอง
รวมถึงทนายเดชาและทนายกฤษณะ ก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็ทนายเดชาเองเนี่ยได้มีการบอกคุณแม่ว่า
เพื่อให้สังคมเนี่ยสิ้นสงสัยสิ้นข้อกังขา

หลังจากนั้นครับได้มีการไปขออายัดศพคุณแตงโมเอาไว้

ยื่นไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ
เพื่อให้ทางท่านมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
แทงเรื่องลงมาว่าให้อนุมัติในการผ่ารอบสอง
โดยการที่มีทางเลขานุการของท่านมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

หลังจากนั้นเนี่ยไปส่งกันในวันสุดท้ายก็คือ
คืนของที่มีการไว้อะไรคุณแตงโมเวลาสามทุ่ม
ก็มีการไปยื่นเรื่องนี้เนี่ยนะฮะที่บ้านของท่าน
ตอนสามทุ่มเลยท่านทางทนายกฤษณะเนี่ยไปยื่นเอง
หลังจากนั้นก็มีปัญหาประเด็นเกิดขึ้นนะครับว่ามันจะยังไงยังไงเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่ง
ตำรวจรวมถึงตำรวจเองเนี่ยได้มีการเชิญทนายคุณแม่นะฮะที่ปรึกษาทางทนายเนี่ยเข้าไปพูดคุยกัน
หลังจากนั้นเนี่ยทางนิติเวชก็มีการชี้แจงต่างนานานะครับว่าเรื่องของฟัน
ที่ตอนแรกคุณไทยบอกว่าฟันเนี่ยหักนะฮะปรากฏว่าก็มีการชี้แจงแล้วไม่หัก
เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ให้ดูฟันให้ดูอะไรเลย
ร่องรอย บาดแผลที่บอกว่ามีเลือดกบแปลงเป็นการช้ำเลือดช้ำหนองต่างๆนานา ที่ตัว

เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะดูจากอะไรนะครับเพราะว่าผิวหนังของคนเราอะเวลาที่แบบช้ำเลือดช้ำหนองหรือว่าเวลาเสียชีวิตแล้วเริ่มเน่าเปื่อยเนี่ยผิวหนังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีออกแบบม่วงๆคล้ำๆ เพราะฉะนั้นอาจจะเหมือนรอยช้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสิ้นสงสัยเขาก็เลยลอกหนังคุณ อืม
โมออกเพื่อให้ดูเนื้อข้างในว่ามีมีมีรอยช้ำหรือเปล่า
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นการที่ทางฝั่งของนิติเวช

ได้มีการชี้แจงกับทางครอบครัวฟังแบบนี้

แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นแบบนี้
แต่สังคมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้สิ้นสงสัยไง
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าแล้วร่องรอยบาดแผลบนศีรษะมีไหม
ทางฝั่งธนายเดชาก็ถามบอกไม่มีดูแล้วไม่มีดูให้หมดแล้ว
คือแม่ก็เห็นแล้วด้วย อ่าฟันหักไหมไม่หัก
อ่าแล้วคุณไทยพูดคืออะไร ทีนี้เนี่ยหลายคนสังคมก็ถามว่า
เป็นไปได้ไหมว่าไอ้ที่ฟันหักเนี่ยอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ใช้เงินหรือทำไปก็แล้วแต่เอาฟันไปใส่ไปครอบใหม่
ครั้งนี้เนี่ยแหละฮะเราจะได้รู้ อ่า ทุกคนมีข้อสงสัย
สังคมมีข้อสงสัยเพราะฉะนั้น ทนายเดชาเลยบอกว่า
ตำรวจจะชี้แจงอะไรคือก็ชี้แจงไปในมุมของตำรวจ
และเพื่อความเป็นธรรมกับสังคมด้วยเพราะสังคมเองก็ต้องการรู้เรื่องนี้
ผ่าชนสูตรครั้งที่สองแล้วเอาผลเปรียบเทียบว่าจะเป็นยังไง

ถูกไหมฮะเพราะว่ามีทั้งสองสถาบันและหนึ่งนิติเวชของทางโรงพยาบาลตำรวจ
อีกหนึ่งคือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของทางฝั่งของกระทรวงยุติธรรม
ในการที่มีการตรวจแล้วมีคุณหญิงหมอพรทิพย์เข้าไป ดูด้วย เข้ามาดูด้วย
ก็คือตามที่แม่รีเควสนั่นแหละบอกว่าขอให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เป็นคนดู
ก็คือพรุ่งนี้จะเริ่มผ่าบ่ายสอง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

ใช่ นะฮะ ประมาณนี้แต่ผมว่าเป็นการดีนะ
อย่างน้อยสังคมจะได้มีสิ้นสงสัยอะถูกไหมผ่าชั้นครั้งที่สอง
จะได้รู้ว่าไอ้ร่องรอยฟันมันยังไงถูกไหมมันสามารถตรวจสอบได้เลยนะ
ว่ามีคนเอาไปต่อหรือไม่ต่อหรือบาดแผลมีตรงไหนจริงไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย
แล้วมีการเทียบเคียงกับผลครั้งแรกเนี่ยผมว่ามันก็ชัด ถูกไหม
จะได้ตำรวจเองเนี่ยจะได้แบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ
แก้ข้อคอรหาได้ด้วยว่าในเมื่อผลที่สองเนี่ยมันเหมือนกัน
ถ้ามันเหมือนกันนะแต่ถ้ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่านั้น
ก็ต้องมาว่ากันอีกทีว่าอ้าวทำไมครั้งแรกไม่เจอครั้งที่สองถึงเจอ
มาว่ากัน เนี่ยทุกอย่างมันต้องเป็นเป็นขั้นเป็นตอนหนึ่งสองสามสี่
เพื่อความคลายความแคลงใจของทางสังคมด้วย
ค่ะ อีกกรณีหนึ่งเรื่องของคุณปอ
คุณโรเบิร์ตซึ่งจริงเมื่อวานเนี้ยค่ะตามกำหนดการเลยคือวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยจะมีการบวชถูกต้องไหมคะที่วัดท่าไม้ทางผู้สื่อข่าว
แล้วก็ทีมข่าวเนี่ยจริงเขามีการไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็ไปเช็คปรากฏว่าที่
ว่ายังไงคะพี่หนุ่ม ไปอีกที่หนึ่งไปสาขา ไม่เจอนี่

เขาต้องเล่าเรื่องวัดท่าไม้คุณโรเบิร์ตไงแล้วพี่สัมภาษณ์หลวงพี่อุเทนด้วย ทั้งวัน โอ้แต่เธอสัมภาษณ์ ฉันลืมฉันลืม พี่อยู่วันนี้ ดังนั้นพี่พี่ช่วยเล่าหน่อย คืออย่างนี้ อ๋อไม่ต้องมีสคริปต์
เหรอหนู เออคืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟัง อืม

แล้วคือท่านเองก็เป็นเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็เยอะทีเดียว

เบลล่ารานีเอสุภาชัย

ก็เลยพาคุณปอเนี่ยไปรู้จัก
ทางหลวงพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวบวชให้แล้วกัน
แต่หลวงพี่เองก็ไปศึกษามาปรากฏว่าเจอว่าบวชไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าในมุมของการที่ยังติดคดีอยู่เนี่ยนะฮะก็ยังบวชไม่ได้
ไม่ได้จำเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องหนีคดีหรืออะไรอย่างนี้นะ
คนที่มีหมายหรือมีคดีติดตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือในมุมของของพุทธเนี่ยเขาเหมือนเขาบอกว่าบวชไม่ได้

ก็เอาเป็นว่าบวชเป็นพรามก็แล้วกัน

แต่ที่มาที่ไปมันก็จะมีขยายขึ้นกว่านั้นอีก
คือจริงวันนี้ที่ผมจะทำผมไม่ได้จะทำเรื่องนี้นะ

แล้วทำไมถึงกลายเป็นหลวงพี่อุเทนอะ

ลูกศิษย์หลวงพี่โทรคุยกับผม
บอกหลวงพี่คุยด้วยให้โทรมาหน่อยตอนเช้า
ผมก็โทรไปอ่าเสร็จปุ๊บหลวงพี่บอกอาบน้ำอยู่
เดี๋ยวโทรกลับมาพี่ก็โทรกลับมาตอนหกโมง
โยมหนุ่ม อัตมาเนี่ยอยากจะไปชี้แจงหน่อย
อัตมาจะไปโหนกระแสวันนี้

วันนี้หลวงพี่จะแถลงข่าวใช่ไหม จะแถลงข่าวบ่ายสองใช่ไหมครับหลวงพี่ อืม
หลวงพี่เอ่อพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าคือจริงจริงอะใช่
แต่ว่าอัตมาเนี่ยอยากจะไปชี้แจงกับกับทางโยมหนุ่มก่อน

เรื่องของการบวชว่าข้อที่จริงมันคืออะไร
คือตอนที่ท่านคุยกับผมเนี่ยจะคุยหกโมงประมาณ

แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือบวชตอนแปดโมงแล้วบวชในบวชที่สวนพึ่ง

ก็เป็นสถานปฏิบัติ ธรรมอีก แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสาขาของวัดท่าไม้เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะผมคิดว่าคุณตอเนี่ยจะบวชวัดท่าไม้

แล้วก็เลยต้องนิมนต์ท่านมาแต่ผมก็คิดในใจอยู่ว่า
ถ้าเกิดท่านมาเนี่ยจะมีคนเข้าใจท่านหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะมีกรณีที่แบบทัวร์ลงได้ทัวร์ไปเยือนวัดได้
ก็แต่ตัวท่านเองท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร
อัตมาแค่อยากจะพูดข้อเท็จจริงให้ได้ฟังกันว่ามันคืออะไร
ผมก็ยินดีไงคือสุดท้ายเนี่ยคือท่านท่านก็มา
ท่านมากับรองเจ้าอาวาสวัดท่าไม้คือหลวงพี่แซม
ท่านก็ชี้แจงให้ฟังว่ากรณีที่ท่านเองเนี่ยให้ทางทั้งสองท่านเนี่ยบวชเนี่ย
เป็นเพราะว่าท่านมองว่าเรื่องนี้มันเป็นกุศโลบาย
ท่านมองว่าถ้าเกิดว่าเขามีเงินมีสตุ้งสตางค
แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำผิดจริงแล้วเขาหนีไปล่ะ อืม
จะต้องไปตามเขาอีกหรือเปล่า ท่านก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวอัตมาบวชให้แต่บวชให้พราหมณ์เขาจะได้อยู่ในกรอบของอาตมาตรงนี้
ก็คืออยู่ในบริเวณนี้ อยู่ในบริเวณที่อัตมาสามารถดูได้ นึกนึกออกไหม
เป็นหูเป็นตาได้ เออคือคือท่านมองแบบนี้กับอีกมุมหนึ่งท่านก็บอกว่าท่านเองอะก็สงสัยแล้วก็คาใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าคนที่กำลังร้อนเนี่ยต้องการจะบวชต้องการอะไรอย่างเงี้ยท่านก็มองว่าถ้างั้นมาแล้วก็เหมือนกับบวชไปนะแล้วก็ให้สงบซะแล้วเหมือนเหมือนกับเราสองคนเนี่ยก็ เหมือนกับอยู่พวกเดียวกัน
เล่ามา เออให้เล่าความจริงเหมือนกับคือท่านท่านก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งอะ เนื้อ เล่าความจริงมา
ไหมแต่ทีเนี้ย ในมุมของสังคมเอง

คือเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง

พระอาจารย์คือแล้วอย่างนี้คือยังไงคือคือคือพระอาจารย์จะไม่กลัวว่าจะมีแบบทัวร์ไปลงหรืออะไรยังไง
ท่านบอกไม่เป็นไร เอ่อวันหนึ่งอะความบริสุทธิ์ใจของของอาตมาก็คือทุกคนจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็ไม่ได้โกรธอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนเลิกรายการผมก็ถามว่าพระอาจารย์เครียดหรือเปล่า

อืมท่านบอกพระพุทธเจ้ายังถูกนินทาเลย

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอลงมาจากจากช่องจากตึกเนี่ย

ท่านก็บอกว่าขอให้ไปเจอที่วัดแล้วไปคุยกันทีเดียว

แต่ท่านบอกไม่เป็นไรขึ้นรถก่อน

เป็นรุ่นน้องเด็กเด็กกว่าหนูอีกค่ะแต่ว่าเจอแต่เจอกัน
มาหลวงพี่พูดเรื่องคุณพุทธคุณจุ

วันนี้แกไม่ได้แกไม่ได้พูดในรายการ

สุดท้ายผมก็ถามว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง

เขาต้องทานข้าวฉันข้าวมื้อเดียว

ถือศีลแปด ถือศีล ถือศีลแปด
แล้วก็กินข้าวมื้อเดียวนะฮะ

แล้วก็คือต้องนอนเนี่ยนอนที่เมน

แล้วคุณคิดว่ามันคือเมน เมนคุณคิดว่ามันมัน ก็ใช่ไงก็

ไม่ใช่กูรู้ ปฏิบัติธรรม ก็เพิ่งเคยได้ยินนี่ เป็นเมนแบบว่าเออเอาไว้ จุด Happy Birthday อย่างนี้เหรอ
มาถามบอกเมนเผาศพแล้วมันคำว่าเมนเนี่ยมันคือ ก็รู้
หนุ่มแต่หมายถึงว่าฉันหมายถึงว่าทำไมต้องไปนอนที่เมนเพราะเห็นกูปฏิบัติธรรมมาก็ตั้งเยอะตั้งแยะ เอออีหนุ่มจะคนจะอะไรจะไปนอน เมนเผาศพเนี่ยเหรอ
ก็คือประมาณนี้โดยเฉลี่ยแต่ว่า
ท่านก็พูดเล่าเรื่องว่าตัวท่านเองเคยรู้จักกับทางโยมปอ
มาเมื่อสิบหกปีก่อนอืม ก็ถามไม่รู้จักตอนไหนทำไมถึง
รู้จักครับเมื่อก่อนอัตมาเคยไล่ยิงเขา ไล่ยิง ไล่ยิง
อัตมาเคยไล่ยิงไล่ยิงคุณปอ เพราะเมื่อก่อนตอนอัตมายัง
ไม่ได้บวชเนี่ยคือก็เหมือนกับปอได้มีเรื่องกับกลุ่มกลุ่ม
กลุ่มพักพวกของทางฝั่งหลวงพี่แซม หลวงพี่แซมก็เลยไล่ยิงที่เขาที่
พัทยา ผมก็เลยไปมีเรื่องเรื่องอะไรเขาชวนหลวงพี่ขึ้นเรือเหรอครับ
อีบ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ทะเลาะกันทั้งล่างแต่ที่ที่ที่พัทยา อืม นี่ อืม
ก็บวช อืมเขาฝากพูดถึงคุณพุทธจุ๋ยหลวงพี่ ประมาณนี้
เทนเขาบอกเขาเป็นคนบอกเอง บอกว่าไม่ให้ไปงานศพใช่ไหม
ไหมล่ะ อืมหลวงพี่บอกว่าผิดที่อาตมาเอง อืมคือเรื่อง
ของเรื่องเป็นเพราะมดดำเนี่ย ไปถาม เอาอีหนุ่มแว้งเลย
แว้งเลย ไปถามพุทธกับจุ๋ยยังไงคุณถามสิคุณพูด
เคลียร์ให้น้องเขาหน่อย คือแรกแรกคือเราตกใจกันตอน
ทุกคนสั่งทุกคนสั่งพวงหลีดกันหมดแล้วใช่ไหม
โมงทุ่มหนึ่งเนาะทุกคนก็ต้องแคนเซิลหมดจุ๋ยกำลังหันไปแคนเซิล
พวงหลีดอยู่อะแล้วถามจุ๋ยแกไปด้วยกันกับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ไปไหมจุ๋ยไปไหนพี่หนูไม่ได้ไปแต่นางเนี่ยพูดไม่จบไง
พูดไม่จบว่านางไม่ได้ไปเพราะนางจะมีน้องนางไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะนึกออกป่ะ
อยู่ดีดีคนก็ไปหาอ้าวทำไมไม่ไปงานศพไม่อะไรอย่างนี้ทั้งทั้งที่
เคยอยู่ช่องเจ็ดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงคือนางไปไม่ได้เพราะว่านางเครียดเกี่ยวกับการมีมีลูกแบบ
มานานแล้วอะ ค่ะ อืม นางเครียดนะนางเครียดแบบสุดสุดเลย
ในฐานะที่สนิทกับทั้งพุทธทั้งจุ๋ยอะนางเครียดมากนะเรื่องเนี้ย
ครับแต่จริงแล้วอะก็ต้องต้องบอกแบบนี้คือ
ในมุมของคนที่กำลังตอบว่าพุทธกับจุ๋ยอันนี้คือ

อันนี้คือผมก็เข้าใจในความรู้สึกของน้องทั้งสองคนนะ

ผมเข้าใจบริบทที่ทางจุ๋ยเขาพูดนะว่า
คือตัวน้องเนี่ยไม่ได้สนิทหรือไม่เคยร่วมงานกับแตงโม
คือแกก็ตอบตามข้อเท็จจริงถูกไหมฮะ
แต่คุณพุทธเองเนี่ยแกก็มีเหตุผลเหมือนกันคือแกติดงาน

อย่างผมเองเนี่ยผมผมเรียนตามตรงเลยกับงานของพี่เอกสรพงศ์เนี่ย
ผมยังไม่ได้ไปเลย
ผมก็ยังไม่ได้ไปผมร่วมงานกับแกด้วยนะ
แต่ผมยังไม่ได้ไปเลยอะเพราะผมผมก็มีภาระที่ต้องมานั่งมานั่งอ่านมาทำงานไง
คือคือทุกคนมันมี มันก็มีหน้าที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือผมเข้าใจพุทธนะแล้วก็เข้าใจจุ๋ยด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่า เอ่อบางคือถ้าไม่อย่างนั้นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ตรรกะเนี้ยมัน
มันจะเอามาใช้ไม่ได้หรอกว่าในเมื่อเราเราไม่ได้สนิทเราก็อาจจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องไปหรือเปล่าเนี่ย
คือผมเข้าใจเขามากเพราะว่าอาจจะมีคนอื่น
งั้นเราก็ต้องไปงานศพคนทุกคนที่เราไม่รู้จักอะดิ
คุณเข้าใจป่ะ เออ คือถ้าบอกคุณตายอย่างเงี้ยผมไป
หนุ่มฉันก็ไม่เธออย่างเธอตายไม่ใช่เธอความเอาอีก
เพราะผมรู้จักคุณอีหนุ่มเธอตายฉันจะไปคนแรก
พวงหลีดฉันไม่ส่งฉันเตรียมดอกไม้จันทร์เลยเป็นการเซฟ
ไม่แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเด็กผู้ชายของคุณอะไรอย่างนี้

ผมผมก็ไม่รู้จักเขาอะผมผมก็อาจจะไม่ได้ต้องไป
เด็กผู้หญิงของเธอสมัยก่อนที่เขาต้องไปวิ่งไล่จับ
ฉันก็ไม่ไปเหมือนกันไงหนู อะไปคนคนละดอกสองดอก เอ้าจบแล้วเหรอเดี๋ยวสิ ไม่เล่าต่อแล้วเหรอ เรื่องอื่น ปาก จบเรื่องเลยอย่างนี้เลยเหรอ มันจบด้วนมากเลยพี่เมื่อกี้เล่ากันอยู่ ไม่จบอย่างนี้

คนที่ถือเรื่องราวแบบโบร่ำโบราณอย่างนี้จริงหนึ่ง
คนมีประจำเดือนเนี่ยเขาจะไม่ไปงานศพ
คนเป็นไข้เป็นไม่สบายเป็นหวัด

คนที่เกิดอุบัติเหตุเขาจะไม่ไปงานศพ
คนที่กำลังตั้งคันเขาจะไม่ไปงานศพ
คนที่กำลังจะตั้งคัน ก็ไม่ไป ก็ไม่ไป
คือเขาจะเขาจะถือเคล็ดของเขา

อย่างผมเองผมไปงานศพ ผมก็จะมีวิธีของผมก็ต้องพกอะไรนะ ใบทับทิม ใบ
แล้วผมก็จะพกข้าวสารไปประมาณสิบเอ็ดสิบสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
พอไปถึงเสร็จปุ๊บผมเข้าไปไงเสร็จปุ๊บ
เวลากลับบ้านเนี่ยผมก็จะผมก็จะเฟี่ยงข้างหลัง
เอาเอาข้าวสารโยนข้างหลังอย่างเงี้ย ไปข้างหลัง
แล้วบอกกินอยู่ที่นี่นะบอกให้กินอยู่นี่นะไม่ต้องตามกลับไป
อย่างเงี้ปุ๊บอะมดดำอ้าปากสิ

ผมก็ขึ้นรถไปไปถึงที่บ้านก่อนเข้าบ้านก็จะ

แล้วก็มารูปหน้าแล้วก็ล้างหัว
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่บางคนก็จะพกเป็นเหมือนแบบอะไรนะ แล้วแต่
ชะเอมไม่ชะเอมแล้วก็พันด้ายแดงอ่าแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเหน็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่คือเรื่องของพิธีงานศพต้องลองไปหาดูแล้วแต่คนถือจริง
อันนี้ก็คือต้องเข้าใจเขาด้วยนะ ค่ะ อายุหน่อย ช่วงนี้จริงต้องบอกว่าร้อนเนอะ
ร้อน พายุฤดูร้อนมา ตอนนี้พายุฤดูร้อนเยอะนะ
เขาบอกว่าอีสานเองก็ต้องเตรียมรับมือแต่ที่หนักที่สุดคือจังหวัดตาก
คือถ้าเราพูดจริงอากาศเนี่ย
จังหวัดตากนี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่นี่คุณดูดิ

แล้วบางทีมันไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีพายุมานะคะ
อากาศนิ่งร้อนแป๊บเดียวอยู่ดีฝนฟ้าพายุลูกเห็บตกอะค่ะ
มากันเลย วันนี้นะฮะถ้าสมมุติเราดูกันเนี่ย ค่อนข้างจะเกิด
ลมพายุกระโชกแรงเป็นวงกว้างเนี่ยก็ได้พัดถล่มบ้าน
เรือนของประชาชนเนี่ยเสียหายกว่าร้อยหลังคาเรือนนะฮะ
พืชผลทางการเกษตรหมู่หกหมู่แปดหมู่เก้าหมู่สิบตำบล
วังจันทร์จังหวัดตากเนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ยหักโค้นทับ
เสาไฟฟ้า เขาบอกเฮ้ยมันใหญ่มากเขาจะเป็นพายุฤดูร้อนที่
ใหญ่จริงจริงบ้านเรือนหมู่บ้านทั้งหมดไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีโชคข้อโชคดีคือไม่
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่พืชผลทางการเกษตรน่ะได้รับ
ความเสียหายหมดเลยเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าลำไยเนอะ
มะม่วงเนอะฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้า
องค์การบริหารส่วนตำบลวังจันทร์เนี่ยก็ออกสำรวจ
ความเสียหายนะฮะก็ได้แต่ให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนก็จะ
เป็นอย่างนี้คุณคิดดูว่าหอบหลังคาหอบหลังคาไปอย่างนี้
เลยนะอืมคือต้นไม้คือ ลำยงลำไยมันเป็นหน้า หน้าของ
เขาช่วงนี้ก็ได้รับความเสียหายเกือบหมดเลยผลไม้บางอย่าง
กำลังออกดอกอยู่ตอนนี้ก็ร่วงหมดพอเจอพายุเข้าไป
ก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปแล้วก็ตอนนี้คือ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เขาก็มีแต่เครื่องอุปโภคอุปโภคบริโภคที่ส่งไปให้
เพราะว่าบางคนไม่เหลือเลยด้วยพายุ
ข้าวปลาอาหารหม้อเมื่อไปหมดเลย
บางคนต้องมาอยู่บนถนนนะอยู่บนถนนนะ
ถนนเนี่ยแซวอีกแล้ว
หนุ่มถ้าไม่มีอะไรทำกินเลไปนะปากจะได้ไม่
ถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น

เดือนชัยเดือนชัยมดดำจะไม่อ่าน
อ่านอะไรบ้างเลยเหรอเมื่อกี้ผมพูดทั้งเบรกเลยผม

เลยอะ อันนี้อะหลวงปู่เรือนชัยไปหน่อย อ้าวเป็นภาระฉันอีก อะแม่ต่อ
คือหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะฮะหรือนายหลักชัยสร้างสุระเนี่ย
อายุหกสิบสองปีเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ขับรถยนต์กระบะสีบอลนะจากมุกดาหารเนี่ย
ฝ่าไฟแดงที่บริเวณหน้าป้อมยามนะฮะสพนิคมคำสร้อย
นี่นี่เห็นไหมล่ะคือต้องต้องย้อนหลังไปให้ฟังก่อน
หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยเมื่อก่อนในคดีน้องชมพู่จำได้ไหม
จำได้จะมีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เขาบอกโอ้โหมีเสกอภินิหาร
แล้วก็ทำนายว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ตอนนั้นไปกันเป็นข่าวใหญ่โตเลย จำได้ไหม จำได้
คุณเดือนชัยเนี่ยนะฮะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีประเด็นนะ
หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยเหมือนกับสื่อสารแบบอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนคอหมุนหัวอย่างเงี้ย

นี่นี่ นี่ นี่เอา ลองฟัง ลองฟังลองฟังนี่ นี่ นี่นี่นี่นี่นี่
เสียงมา ไม่ได้ ขนลุกแล้ว
นั่นไง ตอนนั้น

แบบนี้ถอดจิต นี่นี่นี่นี่ในมือเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เออสายแบบนี้เห็นไหมล่ะ ตาลงตา แต่วันนี้คือเด็ดกว่าเธอ ถือใบ ปลุกเสกใช่ไหมอันนี้ปลุกเสกใช่ไหม
เหลือเข้าพิธีเห็นไหมล่ะนี่ เห็นไหม ในคอนั้นประคำนะไม่ใช่
ลำไยอ่าเห็นไหมล่ะ เสกแล้วเธอน่ะ นั่นไงเครื่องรางของขลังปรากฏว่าวันนี้ตำรวจเขาตรวจเจอปุ๊บใช่ไหม
ขับรถฝ่าไฟแดง สิ่งที่เจออยู่ในอังสะ คือ ยาบ้าสามสิบเจ็ดเม็ด
นี่ไงอะลองฟังลองฟังลองฟังลองฟังนี่เขา นี่เขาคุยกับตำรวจลองฟัง ฟัง

ผมต้องสูบยา คาถาอะไรหนุ่ม ตายตาย สติสติเดี๋ยวผมพาไปทางสูบยา กูจะบอกเลย

ก็ตั้งแต่วันที่นี่เป่าด้วยหัวเราะหัวเราะหัวเราะตลก
คันหนึ่งเนี่ยกำลังขับแล้วขับแบบงงไปงงมา

พอไปจับพอเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยไปเจอหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยแหละฮะ
เขาก็เลยอันเชิญตัวมาที่สพพอมาถึงเสร็จปุ๊บแกก็อารวาสเนี่ยมดดำ
อารวาสปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย
ตำรวจเนี่ยขอดูเหมือนกับในย่ามอะเหมือนในจีวอนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ
อุปกรณ์ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงปู่บอกไม่ใช่โน นี่เห็นไหมล่ะ
ไฟชกไฟแช็คครบเนอะ เออแดงแดงอย่างนี้เห็นไหมล่ะ
อยู่ในอังสะด้วยนะนี่ไง
นี่ไง อย่างที่บอกตอนนั้นแหมลุงปู่เขาไปสอนลุงพล
ก่อนอย่าไปฆ่าไปแกล้งใครเขาอีกนะ ตอนนั้นโอ้โหเป็นที่รู้จัก อืม
เพราะทุกช่องเล่นกันหมดเลยนะ ตอนนั้นหลวงปู่เขาออกมาเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เยอะแล้วก็ได้เขียนเลขปริศนธรรมด้วยนะ
มีการเขียนเลขปริศนธรรมก่อนที่มีผู้นำไปตีเลขเนี่ย
จนแบบว่าบางคนบอกโอ้โหหลวงปู่นี่แม่นจังเลยให้เลขแม่น
แม่นแม่นแม่นแม่นนี่ยาบ้าไปแล้วสามสิบเจ็ดเมตร นี่ไง
ล่าสุดก็คือไปนั่งร้องเพลงให้ตำรวจฟังนะตอน ถูกจับ อะเรามี ที่ไหนเธอ
ไหม เรามีภาพมานั่งร้องเพลงนะ นางนั่งร้องเพลงให้ตำรวจฟังนะตอนตอน จับไปอะมีไหม ไหนล่ะ
เช็คก่อนพี่มามามายัง อ่าไม่มามีไหม อืม
นั่งร้องเพลงนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะก็โดนจับศึก
เอาไปให้ศึกเลยนะครับ วันนี้นี่รู้สึกตัวแล้วคือส่างแล้ว สติมาแล้ว

ตาลอยอย่างนี้นะ คุกนะเข้าคุกไปแล้วนะ อ๋อหลาน ตอนนี้อยู่ในคุกใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้มีใครไปประกันหรือยังแต่น่าจะยังไม่มีแหละนี่

ผมไม่ได้ผิด ตำรวจผิดผมไม่ได้ผิด ตำรวจมันผิดที่มาจับผม ตำรวจ ตำรวจ
ไม่ใช่ผม ตำรวจยังแบบหันไปมีสายตามียิ้มเลยอะดูท่านพูดแต่ละอย่างออกมา เห็นไหมล่ะ

เปิดเผยเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ
ท่านบอกว่าฉากกระทัดที่วางเอาไว้จริงคือช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
การติดเชื้อเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวแล้วแต่ว่าจะไม่ลดลงแบบฮวบฮาบนะคะ
คล้ายกับการกั้นน้ำเอาไว้
คือน้ำเนี่ยจะค่อยไหลลงมาเอ่อล้นลงมา
แล้วก็จะค่อยลดลงหลังจากนี้
ข้อมูลจากนักวิชาการระบุค่ะบอกว่า
อยู่ในช่วงกลางกลางกำลังจะเข้าสู่ขาลงแล้วนะคะ
อย่างในสหรัฐอเมริกาเองหรือยุโรปตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้ว
เนื่องจากว่าเชื้อมันอ่อนแรงลง
ฉีดวัคซีนก็มีความครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมีคนติดเชื้อไปมากแล้วเช่นกัน
ก็อย่างที่บอกไปว่าก็จะมีภูมิคุ้มกันในการติดเชื้อไปแล้วแบบนี้นะคะ
ซึ่งสถานการณ์ของประเทศไทยอาจารย์บอกว่าตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ
แต่ถ้าเราไปดูจากตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้เนี่ย

แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเจ็ดสิบรายนะคะ
สบคจะมีการประชุมชุดใหญ่ในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้
หลายคนก็จับตามองไปว่ามาตรการต่างเรื่องของโควิด
จะมีการปรับลดปรับเพิ่มอะไรยังไงกันบ้างนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าผู้ที่เดินทางจะเข้ามาในประเทศไทย
มีเชื้อเป็นลบ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทาง
ทีนี้จะมีการเสนอเข้าไปบอกว่าไม่จำเป็นละ
ให้เหลือเพียงแค่เข้ามาถึงเมืองไทยปุ๊บ

ก็คือตัดต้นทางไปจากต้นทางปกติจะเดินทางมาต้องตรวจก่อนมีผลมาแสดงก่อน
หลังจากนี้ต่อไปจะมีการเสนอก็ต้องรอดูว่าวันที่สิบแปดนี้มาตรการตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
เรื่องของวงเงินประกันสุขภาพสำหรับผู้เดินทางก็เหมือนกันค่ะ
เดิมเนี่ยจะต้องมีห้าหมื่นเหรียญสหรัฐ
ก็มีการปรับลดลงมาเหลือแค่หนึ่งหมื่นเหรียญสหรัฐค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะจากเดิมเนี่ย
เฉลี่ยค่ารักษาจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทต่อราย
ก็เหลือเพียง สองหมื่น บาทต่อราย
อย่างที่บอกอันนี้ก็จะต้องมีการเสนอเข้าสอบประคอชุดใหญ่

โรคระบาดกลายไปสู่โรคประจำถิ่นจะเป็นยังไง

ต่อ อืม ครับผม อะ ช่วงหน้า น้องลิซ่า นะฮะที่แบบว่าอัปเดตกรณีของน้องลิซ่า ทำไมครับ
ที่มีการถ่ายคู่กับวิสกี้ยี่ห้อหนึ่ง

เมื่อวานนี้นะฮะเขาบอกว่างานแต่งคุณเจ็ดนัทพงศ์
ก็คือน้องของคุณจ่ายศนีนั่นแหละ เมื่อวานหัวเราะทำไมหนุ่ม ครับ แล้วก็คุณ แพตตี้เนาะ เราเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการไม่มีอะไรอาเชิญ นึกถึง ตัวเอง นึกถึงนึกถึงตัวเองแล้วขำ เอ้า เร็วๆเอาคุณคุณ เจษคุณแพตตี้ เธอหัวเราะทำไมฉัน กำลังอ่านข่าวงาน แต่งงาน อืม เอาคุณเจษคุณแพตตี้อะคุณเจษคุณแพตตี้แล้วยังไงต่อคะทำไมเธอไม่ไปนะเมื่อวานนี้ ผมเมื่อวาน
ผมก็ไม่ได้ไปไงคุณถามผมแล้ว เนี่ยชอบถามแบบนี้ทำไมคุณไม่ไปเนี่ย พอดีผม ผมไม่ได้สนิทกับน้องคนนั้น

ไม่ได้ไปเพราะว่าผมทำงาน เขาบอกว่ามีครอบครัวแล้วก็สิ่งหนึ่งคือ
คุณมาริโอเมาเลอร์เนี่ยนะฮะเขาก็สวมบทเป็นแรปเปอร์เนาะ
โชว์ลูกคอร้องเพลงแรปบอกเลยว่าลุคนี้ไม่เคยเห็นมาสัก ไม่เคยเห็นอะ
ปกติเราจะเห็นโอ้แบบนี่ดูนี่
มันสามารถจุคนได้แค่นิดหน่อยในห้องตรงนั้น นั่นแหละ
เขามี battle กันแบบ อืมแต่มาริโอเขาก็ร้องเพลงนะ
ข้างหลังน้องใครอะ ข้างหลังไหนเธอ
เปิดน้องมาริโอกับจันจิให้ดูด้านมองถึงข้างหลังเลยดูซิว่าเป็นใคร ไม่อยากรู้มีใครบ้าง
ดูอันนี้เลยนี่ไงคุณเกรทเกรท มาริโอเกรทเจมมา
คุณเข็ม เข็มรุจิรา คุณมิ้นแล้วก็น้องพิมดาว
ดีด้วยนะเขียวนั่นใครเนี่ยไหน
เพชรกรุณพลนั้นข้างเพชรก็จะ

แก๊งพวกมอเตอร์ไซค์เก่าใช่ไหม

ต่อ

เชิญค่ะ ต้องบอกว่ากรมควบคุมโรคอะค่ะ
ชี้แจงเรื่องของลิซ่าที่มีภาพถ่าย

นายแพทย์นิพนธ์ชินานนเวศ
อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

มีการโพสต์ภาพของลิซ่าที่ถ่ายคู่กับขวดวิสกี้ยี่ห้อหนึ่ง
สำนักงานเนี่ยก็มีการมอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่สืบค้นข้อมูลค่ะ
เกี่ยวกับผู้ที่โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากว่าในประเทศไทยมีมาตรการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ซึ่งบางประเทศเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายที่ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลเหมือนประเทศไทยนะคะ
จึงไม่เป็นความผิดแบบในลักษณะนี้
อย่างไรก็ตามสำนักงานจะมีการดำเนินการออกหนังสือเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อมาชี้แจงข้อเท็จจริงในขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

น้องลิซ่าเป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับชีวาส
ถูกต้องไหมฮะเป็นแบรนด์ ambassador คนแรกของเอเชียเลยล่ะ อืม

ของเพจค่ะคือเพจลงรูปไม่เกี่ยวกับคุณลิซ่าใช่ไม่เกี่ยวกับแบ็คพิงค์ด้วยอืม อืม
เพจจะเป็นของในไทยถูกไหม ของไทยค่ะ Blackpink Thailand
อืม โควิดเยอะๆอยู่นะตอนนี้ อะเบรกกันสักครู่ ฮะ
คุมโรคใช่ไหม เอาให้ไปดูเรื่องโควิดดีกว่านะเหรอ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
เค เบรกฮะ พักสักครู่ค่ะ
ไปค่ะ ไปดูคุณอุ๋ยอ่านข่าวเนอะตอนนี้คุณอุ๋ยก็กินน้ำตาอยู่
ทำไมอะ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าพี่อุ๋ยน้ำตาพี่อะคะ เมื่อคืนแมนยูตกรอบ
พี่เลิกเชียร์แล้ว พี่พอแล้วพี่จบแล้วพี่ลบทุกสิ่งทุกอย่างแมน พี่หนุ่มพูดจริงอะ

ลบก่อนเมื่อวาน ก่อนหน้านี้ที่มันแบบไม่ไหวอะแล้วก็พี่เคยตามไอจีใครอะไรเงี้ยตามไอจีพี่ลบลบลบลบลบลบลบ นอน ลบหมดเลย
หมดเลย ไม่ใช่เธอนอนบ้างไหมเนี่ยระวังเป็นบ้านะ
จริงนอนข่าวก็เสพนู่นก็เสพบอลระวังเป็นบ้านะนอนบ้างนะเธอ
สมองมันจะได้พักผ่อนมันเป็นการลดความอมหิตลงได้บ้างเล็กน้อย
สวัสดีพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนกรบทรงชาติสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา